แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ปกครองด้วยนะคะที่อนุญาตให้เด็กๆขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนอกบ้านกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะคะที่ใช้คำว่าเด็กๆเพราะอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นเด็กป ห้า
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามไปประสานงากับรถกระบะส่งลำไยค่ะนี่จะเป็นกล้องหน้ารถของรถกระบะ
ใช่ค่ะค่อนข้างมืดนะตอนกลางคืน
เนี่ยรถกระบะที่เขาถูกชนนะแล้วจะเห็นว่าเนี่ยค่ะรถจักรยานยนต์อุ้ย

ลักษณะคือขับรถเนี่ยกินเลนเข้ามาถูกไหม
ใช่ค่ะข้ามเลนมาแล้วพุ่งเข้าชน
ใช้คำว่าประสานงาถูกต้องแล้วนะคะ
และถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงมันจะเป็นการชนที่ค่อนข้างแรงค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
รถคันนี้บนถนนสายฮอดแม่ตื่นช่วงหลักกิโลเมตรที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดขออภัยนะคะเป็นกล้องหน้ารถกระบะที่เขาถูกชน
แต่จะมีอีกมุมหนึ่งค่ะเป็นกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงเนี่ยจะเห็นนะคะ
วงแดงนี่คือรถจักรยานยนต์เนี่ยพุ่งชนแบบนี้แล้วเขาบอกว่ามุมนี้ถ้ามองดีดี
จะเห็นว่า ร่างสามร่าง ร่างสามร่างนะคะของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ปลิวกระจัดกระจายเลย ช่วงแรกเนี่ยนะคะหลังจากได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลดอยเต่า สรุปแล้วเด็กป ห้า สามคนที่ซ้อนสามกันมา
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทั้งหมดเลยนะคะ ผู้สื่อข่าวค่ะ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุสอบถามไปยังนายวรสิทธิ์คนขับรถกระบะคู่กรณี
เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุตนไม่ได้นิ่งนอนใจให้เงินช่วยเหลือค่าทำศพน้องทั้งสามคนจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ติดต่อตัวแทนบริษัทประกันภัย โดยทางตัวแทนประกันภัยได้นำเอกสารทั้งหมดยื่นให้กับบริษัทประกันภัย
เพื่อให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวทั้งสามคนที่เสียชีวิตซึ่งตนก็พร้อมให้ความช่วยเหลือครอบครัวน้อง
ตามความเหมาะสมเช่นเดียวกันและอยากให้ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันโดยมีคนกลางไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
ผู้นำชุมชนมาคุยกันทั้งหมดเลยค่ะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้หนีไปไหนช่วยในเรื่องของการรับผิดชอบแน่นอน
ส่วนรถของตัวเองถูกชนอย่างหนักเกิดความเสียหายมากเหมือนกันนะคะ
ประเมินเบื้องต้นค่าซ่อมน่าจะไม่ต่ำกว่าสองแสนบาท
ซึ่งรถคันนี้เป็นรถของเขาเองนะบอกว่าค่างวดก็ยังผ่อนไม่หมดเลย
และถ้าซ่อมไม่ได้จริงเนี่ยสองแสนบาทเนี่ยอาจจะต้องขายซากทิ้งด้วยซ้ำไปนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวนี้เป็นคดีเพราะมีผู้เสียชีวิตตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำเพื่อหา สาเหตุอุบัติเหตุต่อไป ค่ะ